คือแค่ลำพังจะแซงกันเนี่ยมันก็เสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุมากพออยู่แล้ว
กระบะเขาจะแซงมอเตอร์ไซค์แล้วยิ่งถนนมันขลุขระ ครับ
มันเป็นหลุมเป็นบ่อเลยทำให้กระบะตลบเลยค่ะ
กลิ้งหลายตลบจนเป็นแบบนี้ค่ะ
โอ้โหพลิกอยู่ห้าหกตลบเนี่ยนะคะรถกระบะนี่ดูสิ
จังหวะจะแซงมอเตอร์ไซค์อะเห็นไหมแล้วสุดท้ายนะ
พอเขาพลิกมาปั๊บเนี่ยก็ไปทับมอเตอร์ไซคันเมื่อกี้ค่ะ
คนขี่มอเตอร์ไซค์เป็นผู้หญิงก็ได้รับบาดเจ็บคนที่นั่งท้ายกระบะเป็นผู้ชายอีกสามคน
ก็ร่วงลงมาได้รับบาดเจ็บด้วยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ถนนสายกระเฉด
นิคมพัฒนานะคะอยู่ที่ระยองแล้วในที่เกิดเหตุเนี่ย
พอไปตรวจสอบดูกระบะอยู่ในสภาพล้อชี้ฟ้าเลย
มอเตอร์ไซคันที่กระบะจะแซงก็กลายเป็นว่ามอเตอร์ไซคันนั้นก็เสียหายด้วย
คนเจ็บทั้งสี่เนี่ยถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะสามคนเป็นผู้ชายที่นั่งมากับกระบะ
อีกหนึ่งคนเป็นผู้หญิงที่ขี่มอเตอร์ไซค์ตัวผู้หญิงขี่มอเตอร์ไซค์น่ะ
อาการสาหัสเลยตำรวจบอกว่าผู้ชายที่อยู่ในรถกระบะเนี่ย
กำลังจะไปงานศพแล้วพอขับมาถึงจุดตรงนี้
กระบะเขาจะแซงขวาไงแต่ถนนน่ะมันขลุขระ
มันเป็นหลุมเป็นบ่อกระบะก็เลยตกหลุม
หลังจากนั้นก็เสียหลักแล้วค่ะพลิกคว่ำไปหกตลบ
ทีนี้ชาวบ้านในที่เกิดเหตุเขาบอกเลยนะ
เรื่องไอ้ไฟทางเรื่องพื้นถนนมันเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุ
ลองฟังเสียงสะท้อนจากชาวบ้านก่อนค่ะ
มันหลายปัจจัยไปหมดเลยที่มันจะเกิดอุบัติเหตุ
พยายามจะแซงอ้าวหนึ่งแล้วไฟทางมืดอีกสองแล้ว
ถนนมันคลุขระดูสิมันเป็นหลุมเป็นบ่อ
แบบนี้อีกสามทีนี้ชาวบ้านเขาเลยบอกว่าช่วยหน่อยได้ไหมเส้นตรงนี้จุดตรงนี้เนี่ย
เพราะว่าถนนมันเป็นทางโค้งด้วยสภาพถนนก็ขลุขระมาซ่อมทำให้มันเรียบหน่อยได้ไหม
รวมถึงเรื่องไฟทางอยากให้ส่องสว่างอย่างน้อยเนี่ยคนที่เขาไม่ชินเส้นนี้ก็จะได้ไม่เสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุแบบนี้ค่ะ ครับ